เขามีการโพสต์เรื่องราวของเหล็กไหลเอาไว้
นะคุณผู้ชมก็คงจะได้ยินได้ฟังบ้างแหละ
เหล็กไหลก็คือแบบเอาใส่เข้าไปในตัวทำให้คงกระพัน
คือเหล็กไหลนี่มันช่วยอะไรนะคะให้คงกระพัน
หนังเหนียวอะไรแบบนี้ยิงไม่เข้าฟันไม่เข้าแบบนี้นะฮะ
แต่มีผู้ชายคนหนึ่งเขาฝังเหล็กไหลเข้าไป
อันเท่านี้เหรอคะ อันเนี้ยอันเนี้ยเขาบอกว่า
เขาปวดแสบปวดร้อนเขาเจ็บทรมานมันอักเสบคุณหมอผ่าออกให้หน่อยเถอะ
แล้วผ่าออกได้ไหม ก็ผ่าออกมานี่อันนี้คือออกมาแล้ว
ฟันแทงไม่เข้าแต่พาออกได้ ถูกต้องนะฮะ
อันนี้คือภาพของเหล็กแหลมสองชิ้นเหมือนตะปูเนี่ยเขาบอกเป็นเหล็กไหล
คุณหมอหนุ่มคนนี้เขาเอาไปโพสต์หลังจากผ่าออกมาจากคนไข้อายุสักสี่สิบปี
เขียนว่าเหล็กไหลมีอยู่จริงไหลไปซ้ายทีขวาทีเอาออกยาก
แต่สุดท้ายก็เอาออกมาได้นะครับก็ผ่าออกมาแล้วนะ
เขาบอกว่าเหล็กไหลมีอยู่จริงคนไข้สี่สิบปีฝังเหล็กไหลมากับหมอชาวบ้าน
วันนี้ตำแหน่งที่ฝังมันเริ่มบวมอักเสบเลยเอาออกนะครับ
หลังจากทำหัตถการเสร็จผมฟันทงเลยครับ
เหล็กไหลมีอยู่จริงไหลซ้ายทีขวาทีเอาออกโคตรยาก

เหล็กไหลไปทางซ้ายเหล็กไหลไปทางขวา
คุณหมอผู้โพสต์ก็เล่าให้กับทีมข่าวเพิ่มเติมบอกว่า
คือคนไข้ฝังเหล็กไหลที่หัวไหล่
เมืองต้นคาดว่าเป็นเหล็กธรรมดาแหละอาจจะเป็นแค่ตะปูด้วยซ้ำไป
ที่ตัดหัวออกแล้วแหลมแล้วคนที่เอาไปฝังบอกว่าเนี่ยเหล็กไหล

สุดท้ายมันเกิดปฏิกิริยากับร่างกายต่อต้าน
มีอาการบวมเจ็บปวดแสบปวดร้อนเป็นหนอง
ก็เลยเตือนว่าอย่าไปฝังอะไรในร่างกาย

แล้วเกิดร่างกายมันต่อต้านจากสิ่งแปลกปลอมเหล่านี้จริง
มันเป็นบาดทะยักษ์เนี่ยคือมันถึงตายจริง